สำหรับเน็ตไอดอลนะคะออฟฟี่นั่นเอง

เรื่องราวดราม่าที่หลายคนให้ความสนใจ

แต่ก็เอาเป็นว่าไปสืบสาวราวเรื่องกันเอาเอง
แล้วกันเพราะเรื่องมันเยอะเหลือเกินฉันเล่าคร่าวแล้วกันถูกแฉว่าโกงเงินบริจาคนะคะ
แล้วก็ในอดีตเนี่ยเคยมีเรื่องชู้สาวกุ๊กกิ๊กกันกับหนุ่มอีกเพียบ
อย่างหนุ่มดีเจตัวย่อมกอะไรอีกเยอะพูดไม่หมดเลยนะคะ
และหนึ่งในหนุ่มของออฟฟี่ที่เคยเป็นข่าวด้วยนะคะ
หลายคนก็เดาอยู่เหมือนกันเพราะเขาเคยมีรูปออกมานี่ไงสนยุคค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยมีประเด็นว่าคู่นี้กิ๊กกักกันอย่างแน่นอนนะคะ
ไปเจอนุ่มสนยุคนะฮะก็เลยขอชี้แจงว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งนานแล้ว
แล้วตัวเขาเองเนี่ยขอยืนยันคำเดิมเลยว่าไม่ได้รู้จักกับออฟฟี่เป็นการส่วนตัวนะคะ
แต่ยังไงก็ตามด้วยความเป็นสุภาพบรุษแมนอย่างสนยุค
ก็บอกว่าให้กำลังใจออฟฟี่ให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ก็แล้วกันนะคะ
ไม่ได้สนิทครับคือเจอก็เจอหน้าก็หวัดดีทักทายได้
แต่ผมไม่ได้สนิทไม่ได้แบบมีคอนแท็กติดต่อส่วนตัวหรืออะไร
ก็แสดงว่ายังมีกระแสอยู่ใช่ไหม ถึงถูกโยงนะฮะ
โจมตีมาแบบนี้ก็ขอให้กลับมาได้เร็วนะฮะสู้นะครับผม
ปีที่แล้วผมสัมภาษณ์เหมือนกันเหมือนกันเปี๊ยบเลยนะฮะ

ก็อย่างที่สนยุคเขาบอกนะคะก็ให้กำลังใจถือว่าก็ร่วมวงการแล้วกันนะคะก็อย่างที่เกิดขึ้นคือตอนนี้มันมีแบบเยอะจริงนะ ใช่ถาโถมแบบแชร์
ทุกวันอะ อันนี้ถ้าเป็นอย่างเรื่องสนยกเนี่ยก็ต้องระวังนะเดี๋ยวนี้ดารงดาราถ่ายรูปกับใครดิฉันว่าต้องเก็บไม้เก็บมือ สนิทสนมมากก็ดู ไม่ดีเพราะว่าไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมาใช้รูปของ เราไปทำอะไร หรือเปล่า เอ อ แต่มันก็ น่าคิดไง ว่าถ้าเกิดว่าทำตัวไม่สนิทสนมเงี้ยหยิ่งหรือเปล่าเอออัน นี้ก็ทำตัวลำบาก อืม